แล้วก็สภาพเรื่องของภัยแรงเนี่ยก็ค่อนข้างหนักเหมือนกัน
หลายจังหวัดถึงขั้นวิกฤตแล้วนะคะ
มหาสารคามค่ะเขาบอกว่าแหล่งน้ำดิบที่ชาวบ้านเขาเอาไว้ใช้

แล้วเนื้อที่เนี่ยคุณผู้ชมดูนะกว้างขวางมากเจ็ดสิบไร่
แต่เห็นดินแตกระแหงแบบนี้คือน้ำไม่มีแล้วอะค่ะ
น้องสัตว์น้ำที่อยู่ในนี้ก็ลอยตายกันหมดเลย
แล้วนี่คือแหล่งน้ำดิบหลักของชาวบ้านในหมู่บ้านตำบล บัวมาศอำเภอบรบือนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เดือดร้อนมากเพราะไม่มีน้ำใช้เลย
สอบถามชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าภัยแล้งตอนนี้เนี่ยถือว่ารุนแรงหนักสุดในรอบ สามสิบ ปีค่ะ
ชาวบ้านกว่าห้าร้อยครัวเรือนไม่รู้จะไปเอาน้ำที่ไหนใช้ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้เอาไว้ใช้เป็นน้ำประปาเอามาผลิตน้ำปลาปลาก็ใช้ทั้งล้างจานอาบน้ำหรือว่ากรองดื่มทั้งหมดทั้งมวลเลย
เพราะฉะนั้นอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาดูแลเอาน้ำมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านหน่อยนะคะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยช่วยขุดลอกหนองน้ำในพื้นที่เอาไว้กักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝนหน่อย
จะได้แก้ภัยแรงในระยะยาวได้ต่อไป
ส่วนที่กาฬสินธุ์นะคะ ปริมาณน้ำกักเก็บในเขื่อนลำปาวตอนนี้ล่าสุดวัดได้ที่ สี่ร้อยห้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร ร้อยละ ยี่สิบสาม ของความจุอ่างค่ะ
แต่ว่าน้ำที่ใช้ได้การใช้การได้จริงเนี่ยคือประมาณ สามร้อยห้าสิบแปด ลูกบาศก์เมตร หรือว่าร้อยละสิบแปดของความจุอ่าง
ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำเปล่าบอกว่า
ช่วงนี้เขื่อนลำเปล่าหยุดส่งน้ำลงคลองชนรับประทาน
เพราะต้องซ่อมแซมจุดที่รั่วซึมให้มีสภาพพร้อมใช้งานมากยิ่งขึ้นก่อน
แต่ก็ยังคงมีการพร่องน้ำลงสู่ลำน้ำสายหลักนะคะ
เพื่อรักษาระบบนิเวศแล้วก็ใช้ในการผลิตน้ำปลาปลา
โดยปริมาณน้ำกักเก็บถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเหลือน้อยกว่าค่ะ
แต่ยังคงเพียงพอต่อความต้องการอยู่นะคะ
อย่างไรก็ดีผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวก็ขอความร่วมมือจากชาวบ้านด้วยว่า

และเกษตรกรเนี่ย ลองหันมาปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยลงอีกนิดแทนการทำนาปรัง
จะได้มีน้ำเหลือใช้เพียงพอในช่วงหน้าแรงค่ะ
ปิดท้ายที่นครราชศรีมานะคะภัยแล้งส่งผลกระทบหลายพื้นที่แล้ว

ถึงอย่างนั้นก็ตามแหล่งน้ำสำรองบริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ
ก็ยังคงแห้งขอดค่ะบางจุดเนี่ยเดินได้เลยค่ะ
เดินลงไปแบบกลางแหล่งกักเก็บน้ำได้เลยด้วยซ้ำน้ำในอ่างก็ขุ่น
แล้วก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วส่งผลกระทบกับการผลิตประปา
เทศบาลเมืองบัวใหญ่คุณภาพน้ำปลาปลาก็ค่อนข้างแย่เลยค่ะ
ตอนนี้กรมชลประธานจังหวัดกำลังหาแนวทางแก้ไขอยู่นะคะ
สูบน้ำมาเพิ่มในอ่างเพื่อทำให้น้ำเนี่ย
คุณภาพมันเริ่มดีขึ้นแล้วก็มีน้ำเพียงพอ
ตอนนี้เขาบอกว่าน้ำมันน้อยมากยังคงสูบไม่ได้
และมีเศษวัชพืชอยู่จำนวนมากเครื่องจักรก็ทำงานไม่ได้อีก
ซึ่งถ้าหากว่าวิธีแก้ปัญหาหาวิธีได้แล้วเนี่ยนะคะ
จะมีการสูบน้ำจากบึงบัวใหญ่มาเพิ่มเพื่อจะได้ผลิตน้ำปลาปลาให้ชาวบ้าน
ว่าจะทำให้น้ำปลาปลามีคุณภาพที่ดีขึ้น
ตอนนี้ปริมาณน้ำที่มีอยู่ในแหล่งน้ำเนี่ยน่าจะเหลือใช้งานได้อีกแค่ สองถึงสาม เดือน
เลยอยากจะให้ประชาชนเนี่ยขอความร่วมมือหน่อยใช้น้ำประหยัดหน่อย
เพราะถ้าเกิดฝนยังทิ้งช่วงเหมือนปีที่แล้วอีก
คราวนี้ส่งผลกระทบหนักกับการผลิตประปาในเขตเทศบาลแน่นอนค่ะ ครับ